สุดท้าย

จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา

โอ้โหไทยแลนด์
และวันนี้พบกับปีโป้ปียนุษย์ประมูลกิจ

คณะที่ปีโป้จะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้เนี่ย
เรียกได้ว่าเป็นคณะที่อลังการที่สุดของประเทศไทยเลยค่ะ
นั่นก็คือคณะไซหยงคง
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาวจีนที่สืบทอดกันมานานนับพันปี
มีจุดเริ่มต้นจากการแสดงในราชสำนักของจีน
งิ้วเข้ามาสู่ประเทศไทยพร้อมๆกับการหลั่งไหลเข้ามาตั้งถิ่นฐานของชาวจีน
และรุ่งเรืองสุดในสมัยรัชกาลที่ห้า
ปัจจุบันงิ้วไม่ได้เล่นให้คนในราชสำนักดูอีกต่อไป
หากเป็นการแสดงเพื่อให้เทพเจ้าในศาลเจ้าได้รับความเพลิดเพลินเท่านั้น
ที่ไหนมีสารเจ้าที่นั่นมีงิ้ว
และวันนี้ที่ศาลเจ้าโป๊ยเซียนบางลักกรุงเทพ
ท่ามกลางตึกสูงกลางกรุง เรามีนัดกับคณะงิ้ว ที่ว่ากันว่าดังที่สุดในเมืองไทย
ซึ่งเล่นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคม
ซึ่งก่อตั้งโดยชาวจีนกลุ่มหนึ่งที่เดินทางเข้ามาทำมาหากินในเมืองไทย
ผ่านมาจนถึงวันนี้ต้องเปลี่ยนเจ้าของมาแล้วหลายรุ่น
แต่งิ้วคณะนี้ก็ยังคงยืนหยัดทำการแสดง มอบความสุขให้กับทุกคน
สมาชิกในปัจจุบันส่วนมากเป็นคนไทยค่ะ
บางคนมาเล่นงิ้วเพราะเพื่อนชวน บางคนเป็นลูกหลานของชาวคณะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ความรักและความชื่นชอบ มนต์เสน่ห์ของงิ้วนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปีโป้ก็อยู่กับพี่ต่องแล้วนะคะ เป็นผู้จัดการของคณะไซหยงหงนั่นเองนะคะ

อุปกรณ์ไฮเทคของโรง งิ้ว มีอะไรพิเศษ อืม จ้ะ
เวทีใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีฉากเปลี่ยน
อลังการแสงสีเสียง
คอสตูมของคณะนี้เนี่ยนำเข้ามาจากประเทศจีนเลย
ถูกต้องครับอุปกรณ์ที่ใช้เสื้อผ้าก็นำเข้าหมด
ดูบทละครได้ไหมคะ ได้จ้ะนี่บทละคร
นี่จ้ะ ใช่ โหหนามาก
คืนนี้เลยจ้ะ บทละครอันนี้

จากประเทศจีนเลย พี่ต่องคะอันนี้คือบทรวมทั้งหมดเลยใช่ไหม ถูกต้อง
ถูกต้องครับ คราวนี้อยากรู้หน้า
ที่ของพี่ต๋องแล้ว ค่ะว่าทำอะไรบ้างคะ สำหรับ ครับผมอ๋

ตัวโกงต้องทำหน้าดุ
กลัวแล้วเนี่ยคุณผู้ชม อย่างที่บอก
ว่าคณะงิ้วไซยงหง
ถือเป็นอุปรากรจีนที่ดังที่สุดในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้

ไมโครโฟนที่รับเสียงรอบทิศทาง
แถมเขายังมีระบบแปลภาษา
สำหรับแฟนคลับหน้าเวทีที่อาจจะฟังไม่ทัน
ก็มีอทิศทาง

สวัสดีค่ะพี่ ฝน สวัสดีค่ะ
เขาว่ากันว่าคณะไซหยงฮงเนี่ยนะคะ
ร่ำลือในเรื่องของเสื้อผ้าที่นำเข้ามาไหมคะ

นำเข้าจากเมืองจีนค่ะคุณผู้ชมค่ะ

อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวขุนนาง

เอาชุดเนี้ย แพงสุดสี่หมื่นกว่า
ชุด costume ทั้งหมดของคณะไซหยงฮงเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชุด
เฉพาะตรงนี้ก็ร้อยกว่าชุด
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านนี่ นับไม่ถ้วนค่ะ
ถัดมาด้านหลังของพี่โป้นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นหมวกในการแสดงซึ่งบอกถึงตำแหน่งด้วยไหมพี่จอย
ใบนี้พวกแบบพวกขุนนางเอ่อพวกเจียงหรือว่าพวกแม่ทัพใส่

ก็คือนักแสดงถือตัวนี้นี่คือรู้เลยว่ากำลังควบม้าอยู่ ใช่
จากเสื้อผ้าแล้วสิ่งที่ทำให้ไซส์หยงฮงเป็นหนึ่งได้ไม่ยาก

และถ้านับรวมกันทั้งนักแสดงเบื้องหน้าและผู้อยู่เบื้องหลัง

ซึ่งถือว่าเป็นคณะที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเราตอนนี้เลยล่ะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ
นักแสดงแต่ละคนก็จะมีจุดเฉพาะของตัวเองเพื่อที่จะแต่งหน้า
พี่คนนี้คือพระเอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่างิ้วเนี่ยใช้เสียงสูง
ผู้ชายเป็นพระเอกร้องไม่ไหว
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะอาจารย์ม้วงนะคะกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ
นะคะคุณผู้ชม ค่ะอาจารย์คะใช้เวลาในการแต่งหน้า
ประมาณ๒๐นาทีก็เสร็จค่ะ

จะแต่งหน้าทำผมเสร็จไม่พร้อมกันนะคะ

ที่ลำดับไว้แล้วนั่นเองล่ะค่ะ

จะมาจองเก้าอี้ตั้งแต่บ่ายสามโมงเย็น

จะแปดปีได้แล้วมั้ง เพราะว่าติดไอ้งิ้วเมืองจีนเขาเมืองจีนมาหลายคน แปดปีได้แล้วเหรอ อ๋อ
นี่นะคะคุณผู้ชมจองแถวหน้าเลยนะคะ เห็นร่มวางอยู่ตรงนี้ไหมคะ
เอาออกไม่ได้นะคะนี่คือการจองนะคะ
และคนที่อาม่าตั้งหน้าตั้งตารอตั้งแต่บ่ายสามโมงก็คืออีหวย
อิมพอร์ตข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากประเทศจีนนู่นล่ะค่ะ
เริ่มแสดงที่คณะนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ

ตอนนี้ด้านหลังเวทีกำลังม่วนกับการแต่งหน้าทำผม
เพื่อให้ทันขึ้นแสดงในเวลาหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
และหนึ่งในนั้นก็คือปีโป้เองล่ะค่ะ
ซึ่งได้รับเกียรติให้ร่วมแสดงกับชาวคณะไซหยงฮงด้วย
โดยบทที่ปีโป้ได้รับก็คือนางสนมของห้องแต้
ประสบการณ์ครั้งแรกตื่นเต้นมาก
นี่สวยไหม
น้องปีโป้คืนนี้มาร่วมแสดงเป็นนางสนมนะฮะ
ทางทีมงานไทยรัฐทีวี
จึงให้เกียรติคณะงิ้วไซยงหงนะครับ
มาถ่ายให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
ได้อนุรักษ์วัฒนธรรมชาวจีน
บ
วันนี้คณะไซยงฮงจะทำการแสดงเรื่อง

ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อกระบดของขุนนางผู้หนึ่ง
แย่งชิงบัลลังก์จากฮ่องเต้
ลูกชายของขุนนางน้ำดีกลับมาแย่งชิงบัลลังก์
คืนให้กับเหล่าซิลหลานชายฮ่องเต้องค์กร
จนได้กลับมาครอบครองบันลังอีกครั้งนั่นเองล่ะค่ะ
คุณผู้ชมคะปีโป้อยากจะบอกว่าความรู้สึกของปีโป้นะคะ
ตื่นเต้นมากๆก่อนขึ้นแสดงนะคะ
แล้วพอได้ออกมาหน้าเวทีแล้วได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่ปีโป้เนี่ยจะเก็บภาพความประทับใจนี้
เอาไว้ในเอาไว้ในชีวิตนี้เลยนะคะ
เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ปิโป้ได้มาแสดงรับบทบาทเป็นงิ้วแบบนี้นะคะ

วันนี้ปีโป้รู้สึกภาคภูมิใจกับงานศิลปะของงิ้ว ในครั้งนี้มากๆค่ะ
ถึงแม้ว่าอุปรากรจีนอย่างงิ้วจะผ่านวันเวลามากว่าร้อยปี
แต่ปีโป้เชื่อว่างิ้วจะยังอยู่และสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนไปอีกนานแสนนาน
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายน่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน

โอ้โหได้เลย